ปัจจุบันนี้ตามต่างจังหวัดยังคงมีการใช้น้ำจากบ่อบาดานอยู่เนอะ
พ่อลูกก็พากันไปซ่อมไอ้บ่อนี้มันอยู่กลางนานะ

ลูกชายคนเล็กเห็นพ่อเป็นลมหมดสติลงไปช่วย
เป็นลมหมดสติคนที่สองค่ะ
ลูกชายคนโตเห็นพ่อกับน้องตกลงไป
ลงไปได้สองเมตรไปเจอแก๊สไข่เน่าไม่ไหวขึ้นมาครับ

ย้อนกลับไปพ่อกับน้องเสียชีวิตแล้วนะครับ
ไปดูภาพตอนนำร่างขึ้นมาหน่อยครับ
ที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่ากู้ภัยลงไปไม่ได้

ขึ้นมาแล้วก็พยายามจะปั๊มหัวใจแต่ก็ไม่ทันนะฮะเขาชีพจรหมดไปแล้ว
แล้วก็ดึงคุณพ่อขึ้นมาชื่อว่านายบุญส่งมากโภคาอายุห้าสิบเก้าปี
นะก็กลายเป็นว่าเขาเสียชีวิตไปสองศพพร้อมกันคือพ่อกับลูกนะตอนเนี้ยคือตอนที่เห็นเนี่ย
กู้ภัยเขาทำเต็มสุดความสามารถแล้วแต่มันก็ช่วยไม่ทันเพราะว่าสูดแก๊ส
เน่าเข้าไปเยอะมากเหลือเกินเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนสิบโมงเมื่อวาน
นะฮะอันนี้มันคือบ่อบาดานอยู่กลางทุ่งนานในพื้นที่หมู่สิบสอง
ตำบลลำใดอำเภอวัดพริกอ่าตำบลวัดพริกนะฮะ
อำเภอเมืองพิสุนโลกที่บ้านลำใดครับนะฮะนายบุญส่งกับภรรยาเนี่ย
อะพ่อกับแม่ออกไปก่อนไปทุ่งนานะฮะนายบุญส่งลงไปซ่อมปั๊มในบ่อบาดาล
นะภรรยาเองก็อยู่ข้างบนคอยดูนั่นดูนี่ภรรยาเห็นแล้วเฮ้ย
หมดสติโทรตามลูกให้ลูกคนเล็กมาช่วยลูกมาช่วยพ่อหน่อย
หมดสตินะฮะลูกมาถึงนะปีนลงไปช่วยพ่อก่อน
มันลึกสักแปดเมตร ลงไปปุ๊บอะเจอแก๊สไข่เน่าลูก
หมดสติไปเป็นคนที่สองแม่ก็อ้าวโทรหาลูกคนโตอีกทีนี้
ช่วยกันหน่อยพ่อกับน้องตกลงไปแล้วก็หมดสติเนี่ยนะฮะ
แล้วก็พาเพื่อนมาช่วยนะลูกชายคนโตชื่อว่านายวิสรุธเนี่ย
ลงไปเอาสายเชือกเนี่ยพันเอวก่อนลงไปจะลงได้แค่สองเมตร
หายใจไม่ออกแล้วแสบจมูกกลับขึ้นมาบอกไม่ไหวแม่มัน
มันเหม็นมากเหลือเกินนะฮะแล้วก็เลยขึ้นมา
ไปฟังเสียงลูกชายคนโตครับ ผมก็ลง แต่ว่ามันไม่ไหว
เขาล้างขึ้นมาก่อนมันกลิ่นเน่าแต่มันไม่แรง
มันกลิ่นนิดนิด แต่ว่ามันจะทำให้แขนขาเราเนี่ย
มันเหมือนว่าอ่อนแรงลงไปเลย
ก็คือถ้าเมื่อเช้าหมดแรงไปดื้อเลย
เมื่อเช้าเขาไม่ล้างขึ้นมาก็ คงจะกองอยู่ในนั้นเหมือนกัน
อืมนะฮะบ่อนี้มันลึกสักประมาณแปดเมตรนะ
ปากบ่อกว้างหนึ่งเมตรตำแหน่งที่นายบุญส่ง
หมดสติเนี่ยก็คือก้นบ่อ นะฮะแล้วก็
ข้างบนเนี่ยก็จะมีนายลูกชายอีกคนหนึ่งนะฮะ
ส่วนจุดที่นายวิสรุธคือลูกคนโตปีนลงไปก็แค่สองเมตร
คือแค่สองเมตรมันได้กลิ่นแล้วไงนะก็เลยสันนิษฐานว่า
กลิ่นเนี่ยมันก็คงทำให้พ่อลูกหมดสติไป
ก็คือแก๊สไข่เน่านะครับ ขณะที่เอาร่างของพ่อลูกขึ้นมาเนี่ย
นะฮะก็นำไปจัดพิธีบำเพ็ญกุศลนะฮะที่สาราการประเรียนที่วัดกลับพวง
ที่จังหวัดพิศนุโลกทำกลางความโศกเศร้าเสียใจของบรรดาญาติญาติและ
คนในครอบครัวจริงบ่อนี้มันเคยมีคนลงไปแล้ว
แล้วก็เสียชีวิตแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็มาเกิดกัน